ไม่หยุดไม่หย่อนเผลอนอนเร็วไปวันเดียว
คุณผู้ชมค่ะโอ้โหตามเขาไม่ทันแล้วจ้า
ตื่นมาขอบตาค้ำเลย ถูกต้องเลยล่ะ

มีดราม่าของป้าแมวป้าแมวรุ่งกันดาหรือว่า
ป้าแมวดาวพระศุกร์คุณผู้ชม คืออย่างนี้ป้าแมวเนี่ยนะได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา สรุปใจความสั้นๆเลยคือป้าแมวเนี่ยบอกว่าทุกครั้งที่ป้าแมวเข้าโรงพยาบาลหรือว่า ขัดสนเรื่องค่าอยู่ค่ากินเนี่ยก็จะมีสามคนที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือนั่นก็คือค่ะ อืมอืม
พี่อ้ำพัชราภาพี่บุ๋มปนัดดาและคนสุดท้ายเป็นแฟนคลับของป้าแมวที่ติดตามกันมานาน ฟังเผินๆเออก็เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่มันด้านมีอีกคนที่ป้าแมวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ขอบอกชื่อแต่ให้รายละเอียดว่าคนนั้นเนี่ยนะออกสื่อมาตลอดว่าจะดูแลป้าแมวอย่างนั้นอย่างนี้ แเออ ค่ะ อืม อ๋อ ต่กลับไม่ได้มาดูแลอะไรเลย แม้แต่สลึงก็ไม่เคยออกให้ซักกระบาท ไป โอ้ แรงนะ
คือคอมเมนต์ที่เข้าไปต่อว่าบอกว่าผิดหวังในตัวยุ้ย
ซึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยชี้แจงว่าเธอไม่เคยพูดเลยนะ
ว่าจะดูแลป้าแมวตลอดชีวิต
ก่อนหน้านี้เธอเคยโพสต์ลงในไอจี
เพื่อเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือป้าแมว

ซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ยเธอลงรูปไปแล้ว
ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วย
โดยหวานใจค่ะหนุ่มทันธนากร
แล้วก็เพื่อนนักแสดงก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วย
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงพี่ยุ้ยกันหน่อยค่ะ ป้าแมวเป็นการล่วง ก็ ป้าแมวก็ก็ก็ได้เห็นได้เห็นเอ่อ ถ้าการกระทำของยุ้ยที่ยุ้ยลงไอจีไปในวันนั้น แล้วทำให้ทุกคนผิดหวัง ยุ้ยขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษป้าแมวด้วย
นะคะ ถ้ายุ้ย ถือวิสาสะเอารูปแล้วเอาเลขที่บัญชีของป้าแมวมาลง ในสื่อของตัวเอง
หลังจากพี่ยุ้ยไลฟ์จบนะพี่แจ๊กกะรีนจ้ะ

สายตรงถึงป้าแมวพี่แจ๊คไวมาก
ป้าแมวบอกว่าได้เห็นการชี้แจงของพี่ยุ้ยแล้ว
ยินดีน้อมรับคำขอโทษของน้อง
และบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรยุ้ยเลยแม้แต่นิดเดียว
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ก็ ป้าแมวก็ก็ก็ได้เห็นได้เห็น ที่คลิปที่น้องออกมาพูดแล้วนะคะ ที่ที่จริงแล้วป้าแมวก็ไม่ได้เอ่ยชื่อน้องเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ เออทีนี้ว่าน้อง
มาขอโทษป้าแมวป้าแมวก็ยินดีน้อมรับคำขอโทษของน้อง แล้วก็ยังรักน้องเหมือนเดิมไม่ได้โกรธน้องไม่ได้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะยังรักน้องเหมือนเดิมไม่มี
เกิดขึ้นเลยนะคะ ค่ะก็ก็ส่วนคนที่แบบว่าเอาไปโพสต์เป็นใคร
ก็เราไม่รู้ตรงนี้เนาะป้าแมวเนาะ สั้นๆง่ายๆนะคะ อย่าไปดราม่าจบตรงนี้